นี้ก็มาราทอนอยู่พอสมควร

เปิดเผยคลิปเสียงต่างนานาของ

เขาก็บอกว่าเขาจะไม่โพสต์ไม่เปิดเผยไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรล่ะคดีนี้
ล่าสุดเปิดเผยคลิปเสียงอีก
นะครับก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

โดยระบุว่าเป็นคลิปเด็ดหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี
ที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าความจริงคืออะไร
ใครคือเจ้าของหวยสามสิบล้านตัวจริงกันแน่
คลิปเสียงคลิปนี้มีความยาว ยี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบสอง วินาทีนะครับ
บอกว่าเป็นการสนทนาระหว่างชายสองคน
เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายน๒๕๖๒

ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
อัจฉริยะบอกว่านี่เป็นคลิปเสียงของชายสองคน
ซึ่งคนหนึ่งเรียกตัวเองว่าพี่

คุยกับคู่สนทนาคนนึงที่คนที่เรียกตัวเองว่าพี่เนี่ย

ปรึกษาหารือกันเรื่องจะดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ตำรวจท้องที่
รับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านนี้เป็นคดีความ
ทั้งที่ชายคนที่เรียกตัวเองว่าพี่
รับกับอีกฝ่ายว่าจำเลขหกหลักบนสลากไม่ได้
ว่าซื้อหมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกหรือเปล่า

ที่ยัดเยียดข้อมูลมาว่าสลากรางวัลที่หนึ่งนี้

ที่ผ่านมาเจ้าของเสียงที่มีเสียงคล้ายกับ
ครูปรีชาเนี่ยยืนยันในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมาโดยตลอด

งวดนั้นที่ซื้อมาได้แม่นยำเพราะเป็นหมายเลขมงคล
เป็นหมายเลขทะเบียนรถของตัวเองแล้วก็ภรรยา
รวมทั้งเจ้าของเสียงคล้ายในแผนที่เข้าไปเป็นพยานฝั่งครูก็ยืนยันว่า
ไม่เคยรู้จักกับกลุ่มครูปรีชามาก่อน
แต่ทำไมไอ้คลิปเสียงสนทนาที่หลุดมาเนี่ย
มันถึงต่างกันกับข้อมูลที่เคยให้ไว้
เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงนี้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจเขาก็บอกว่า ผมให้เวลาอาจารย์อีกสองวันนะ ถ้าอาจารย์ลองไปหาดูก่อน ถ้ามันไม่เจอจริงๆอะผมก็จะทำให้ แต่ถ้าทำเนี่ยมันมันก็จะมีผลกับ ถ้ามัน
เกิดมีคนมา แก้ต่างได้หรือว่าดำเนินคดีแล้ว อาจารย์ แพ้ อาจารย์ก็ จะมีผลต่อต่อวินัย เพราะว่าเป็นการ แจ้งความ เท็จ แต่ว่าที เนี้ย มันก็เป็น ไพ่ใบสุดท้ายที่เราจะเลือกไง อืม อืม อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ โอ้ มันก็ อืม

ทีนี้ถ้าเราเลือกไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

ทีนี้แผนว่าจะเอาไงดีอะน้อง
ก็ทีนี้พี่ผมผมผมปรึกษาแล้ว

ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม อืม

การจะออกเอกสารไปตามที่กองสลาก

ใช่ คดีที่ว่าเนี่ยถ้าเรายืนยันอย่างนั้นมันก็ต้องไปรับคดี
อืม ลักทรัพย์พี่
ก็เป็นคดีเลยแหละ อืมใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเขาแจ้งความกลับว่าเขาไม่ได้ลักเขาซื้อมา

พี่เองก็กลับมานั่งทบทวนเหตุการณ์ดูว่า
ว่าเราเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริงหรือไม่
ทีเนี้ยพี่ เองก็ตอบไม่ได้ เพราะพี่เห็นแต่สามตัว ครับ

ทีนี้ไอ้คนที่มันขายลอตเตอรี่มันก็ยืนยันว่า
มันไม่เป็นของใครหรอกมันเป็นของอาจารย์
แล้วหนูนะยืนยันได้เพราะหนูมีต้นคั่ว
แล้วหนูก็นึก ไปให้อาจารย์โดยเฉพาะอืม
อาจารย์ต้องไปทำตกหล่นที่ไหน

หนูว่าสงสารอาจารย์เพราะอาจารย์น่ะได้ลาภแต่เป็นทุกขลาภเนี่ย
ยี่ปั๊วเขาก็ยืนเขาก็ยืนยันว่าเขาก็มีต้นขั้วมีเลขชุดมีทุกอย่างอะ

เราก็เลยบอกว่าถ้ามึงซื้อถ้าเกิดว่าซื้อกับเองล่ะ

เพราะหนูลอตเตอรี่ชุดนี้หนูไม่ได้ขายหน้าร้าน
หน้าแผงเพราะว่าหนูมันเป็นเลขดัง
หนูก็จะล็อกไว้ให้อาจารย์เพราะอาจารย์สั่งไว้นานมากไง

กูเอาเจ็ดสองหก มีเท่าไหร่เอาหมด อืม
เอาสองหกมิถุนายเอาหมดอย่างเงี้ย
แต่ทีเนี้ย ตำรวจเขาก็ถามว่าอาจารย์ต้องแน่ใจนะว่าอาจารย์ถูก
อยเปอร์เซ็นต์บอกอาจารย์ไม่รู้ไม่แน่ใจหรอก เพราะว่าอาจารย์เนี่ย
เจ็ดสองหกไว้ แล้วมันก็ส่งไลน์มาแต่ไลน์เนี้ย
แต่ตอนรับลอตเตอรี่อะใครจะไปได้ดูหกตัวแล้วแผ่นพูดพูดก็พูดเถอะ
เขาก็จะดูแค่สามตัวหลังว่าเออได้เลขนี้แล้ว จริงป่ะ เออ
แต่เราไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้มานั่งจดหรอกว่าหกตัวคืออะไร
ทีนี้พอหวยหวยออกเนี่ย มันก็มาตามพี่ที่บ้าน
อาจารย์อาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งต้องห้าใบ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้หรือพี่ไม่มีลอตเตอรี่หรอกนะ
พี่ก็พูดอย่างเงี้ย เพราะว่าลอตเตอรี่อะ อืม
พี่ยังถามเองเลยว่าลอตเตอรี่ก่อนหวยจะออกเองโทรมา
ว่าเองอย่าลืมเอาลอตเตอรี่มาให้พี่นะ
เสร็จแล้วมันก็บอกว่า หนูให้อาจารย์ไปแล้ว อืม
ทีนี้อียี่ปัวมันก็ยืนอยู่นั้นมันก็ยืนยันว่าส่งต่อมือ
เราบอกเออใช่ที่ส่งตะมูลก็คือเจ็ดสองหกแต่ไอ้ห้าสามสามเจ็ดสองหกเนี่ยอาจารย์ไม่เห็น เจ็ดสอง

แต่ลอตเตอรี่ที่บ้านไม่มี นึกออกไหมเออ
ไม่มีการออกกันอะไรทั้งหมด
เพราะ ว่าจากสิ่งแวดล้อมจากพยานหลัก ฐานอืม อืม
ทำให้เรา คิดว่าเรานะถูกรางวัลที่หนึ่งอืม
ทีนี้ถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องถามใจนะ
ใจตัวเองแล้วว่ายืนยันเป็นคดีเลยไหม
พี่ก็ยืนยัน เพราะพี่พี่ก็ไม่กลัวอ้องหรอกนะแผน
คนมีความสามารถออดก็รวยได้เป็นข้าราชการได้ทำให้กูจน

คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเสียงใครน่ะคุ้นจัง

เพราะว่าคือแหมแต่ว่าไอ้ระบบเสียงเนี่ยมัน

เราไม่ได้พูดอะไรเขาคุยกันเองแล้วมีชื่อ
ที่เสียงคล้ายเขาอาจจะแกล้งเรียกกันก็ได้

ความยาว๒๗นาที๕๒วินาที

เพราะว่านายอัชรุยะบอกว่า

พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วจะเปิดอีกหนึ่งคลิป

แต่ว่าเอามาเผยแพร่เพราะต้องการให้คดีลอตเตอรี่สามสิบล้านที่กาญจนบุรีจบลงโดยเร็ว
นี่อ่า แต่แต่เสียงมันชัดมาก ค่ะ
เดี๋ยวเรารอรออ่านจากท่านผู้ชมแล้วกัน ว่าท่านท่านจะวิเคราะห์ว่าเสียงใคร มันคล้ายมันคล้าย มันคล้าย